สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
ค่ำคืนนี้นั้นเรามาเจอกันในค่ำคืนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ตลอดระยะเวลา๑ปีที่ผ่านมาเมืองไทยของเราต้องเผชิญกับภัยทางธรรมชาติ
รวมถึงปรากฏการณ์ต่างนะครับที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในโลก

ดังนั้นในค่ำคืนนี้ครับเราจะย้อนกลับไปดูนะครับว่า หนึ่ง ปีเต็มๆ

รวมไปถึงเหตุการณ์อะไรบ้างที่จับตาเตือนภัย
เคยนำเสนอให้กับคุณผู้ชมด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงของไทยรัฐทีวีครับ
เหตุการณ์แรกเนี่ยนะครับถ้าหากเราย้อนไปช่วงต้นปี
คนสามจังหวัดฝั่งอันดามันต้องตื่นตระหนกกลางดึกครับ
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด สี่จุดหก ที่ลึกเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้น
มีศูนย์กลางในปลายเกาะยาวใหญ่
ห่างจากจังหวัดภูเก็ตเพียงสิบแปดกิโลเมตร

ขยับตัวเลื่อนในแนวราบ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร
คดีนะครับเหตุการณ์ครั้งนั้นไม่ทำให้เกิดซึนามิ
แต่เมื่อประเทศไทยของเราย่างก้าวเข้าสู่ฤดูมรสุม
พายุลูกแรกที่มาก่อนใครคงจะหนีไม่พ้นพายุฤดูร้อนนะครับ
หอบแรงลมที่มีความเร็วตั้งแต่ ห้าสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สามารถที่จะพัดต้นไม้และป้ายโฆษณาขนาดใหญ่
ให้ปลิวไปพร้อมกับกระแสลมได้อย่างสบายๆเลยทีเดียว
ขณะที่นอกชายฝั่งครับเมฆพายุฝนฟ้าขนองก้อนใหญ่
เลื่อนตัวผ่านผิวน้ำที่ร้อนกว่าจนยกตัว
หมุนวนแบบทวนเข็มนาฬิกากลายเป็นปรากฏการณ์นาคเล่นน้ำ
หรือว่าพายุงวงช้างครับโดยมีเส้นผ่านศูนย์กลาง
ตั้งแต่หนึ่งเมตรไปจนถึงสิบเมตร
เลื่อนตัวด้วยความเร็วตั้งแต่สามไปจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
กินระยะเวลาตั้งแต่สองนาทีไปจนครึ่งชั่วโมง
หากมันขึ้นฝั่งบริเวณที่มีบ้านเรือนเนี่ยนะครับ
ด้วยความเร็วและแรงของพายุงวงช้าง
จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับสิ่งปลูกสร้างได้เป็นวงกว้างเลยทีเดียวครับ
ส่วนสีสันที่สร้างความมือฮาให้กับผู้ชมในช่วง
ฤดูมรสุมนั้นคงต้องยกให้กับปรากฏการณ์
เมฆฝนหลากหลายสีที่มีให้เห็นไม่ซ้ำกันนะครับ
ทางทีมงานเดินทางออกไปไกลถึงเขายายเที่ยง
เพื่อเก็บภาพสวยแบบนี้มาให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน
เมื่อฝนตกหนักนะครับจนดินไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำไว้ได้
ภัยดินโครนถล่มจึงตามมาเป็นลูกโซ่

เราจึงจำลองเหตุการณ์ดินถล่มเสมือนจริง
โดยใช้ภาพถ่ายมุมสูงจากโดรน
ณพื้นที่ที่เกิดดินถล่มซ้ำซาก
ด้วยการซ้อนกราฟิกชั้นสูง
เห็นเป็นภาพการเคลื่อนไหวของดินในระยะทางไกล

แต่ใครจะเชื่อครับว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมา
เมืองไทยของเรานั้นต้องเจอกับวัตถุจากนอกโลก

ช่วงกลางคืนยิ่งเห็นชัดเจนเด่นชัด

ก็พบว่ามีขนาดพอกับพานรัฐธรรมนูล

มาด้วยความเร็ว สี่หมื่นห้าพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ปิดท้ายกันที่ปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิต

ปีนี้ตกมากกว่าสองร้อยดวงต่อชั่วโมง

และทั้งหมดนี่คือภัยพิบัตรรวมถึงปรากฏการณ์

ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จับตาเตือนภัย
มาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยของเราบ้าง
ต้องติดตามกันต่อไปในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ